ยังจำเรื่องขนมจีบมรณะได้ไหมคะ
ที่ทำให้คุณยายกินไปแล้วก็เสียชีวิต

เพราะว่าเหยื่อของขนมจีบเขาก็ออกมาบอกนะ
โดยแม่ออกมาบอกว่าลูกทั้งสองคนกินขนมจีบไป
ขนมจีบนั้นน่ะรู้ว่าเลยว่าตอนที่กินไปเนี่ยเป็นขนมจีบไก่
ผักที่ให้มาเนี่ยผักไม่สดแล้วคงจะเป็นขนมจีบค้างคืน
อันนี้เป็นอีกครอบครัวหนึ่ง อันนี้ครอบครัวหนึ่งไม่ใช่ครอบครัวผู้เสียชีวิต
ครอบครัวผู้เสียชีวิตก็กินขนมจีบจากแม่ค้ามิ้น
ทั้งครอบครัวเลยนะส่วนครอบครัวนี้ก็ลูกเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเหมือนกัน
ก็เข้าแจ้งความทันทีเหมือนกันบอกว่าครอบครัวของเธอ
ก็ซื้อขนมจีบมาจากแม่ค้ามิ้นในวันเดียวกันกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ถูกต้องเขาซื้อมาช่วงเที่ยงนี่พาลูกทั้งสองคนยังเล็กอยู่เลยนะ
คนที่พาไปเนี่ยนะคะคือแม่แม่ชื่อนางสาวดลยาช้างผู้พงางามอายุสามสิบปี
ไม่ได้แค่จูงลูกมาอย่างเดียวนะ ในมือเนี่ยหอบใบรับรองแพทย์ ครับ
แล้วก็มาหาตำรวจสพบังเสาทงที่สมุทรปราการ
บอกว่าฉันจะแจ้งความเอาผิดกับแม่ค้ามิ้นขนมจีบมรณะ
ที่ทำให้ครอบครัวเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกัน
แล้วก็บอกว่าคุณดูสิคุณตำรวจเห็นไหม
ลูกชายทั้งสองคนเนี่ยอาการหนัก
ต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลลาดกระบังหกวันเลยนะ
ท้องเสียท้องร่วงอาหารเป็นพิษ

ทางฝั่งของนางสาวโดลยาผู้เป็นแม่ของเด็กทั้งสองคน
เนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าแม่ของเธอเนี่ยซื้อขนมจีบมาจากแม่ค้ามิ้นนี่แหละ
เจ้าเดียวกันกับที่คุณยายหกสิบหกปีกินแล้วเสียชีวิตนะ
แต่ตอนนั้นซื้อมาสามกล่อง
แล้วซื้อมาคุณผู้ชมฟังเวลาช่วงเที่ยงของวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นซื้อมาเที่ยงใช่ไหม
เอามาทานตอนบ่ายเย็นช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่
แล้วก็สังเกตว่าเอ๊ะขนมจีบที่แม่ค้ามิ้นเอามาขายเนี่ย
ใส่ถุงพลาสติกขนาดใหญ่กว่าสิบกล่อง
แล้วเกือบทุกกล่องเนี่ยนะจะมีผักกาดแก้วใส่มาด้วย
แต่ผักกาดแก้วที่แถมมานั่นมันไม่สด
มันช้ำเหมือนกับเป็นผักที่ค้างคืนแล้ว
แม่ก็เลยเห็นว่าเออผักมันไม่ค่อยสดไม่กินดีกว่า
แล้วขนมจีบยืนยันว่าเป็นขนมจีบไก่
เพราะว่าก่อนจะกินเนี่ยยังแกะขนมจีบคือแบะดูบิดูออกมา
ปรากฏว่าเนื้อข้างในมันเป็นเนื้อสีขาว

เมื่อก่อนเขาก็เคยทานขนมจีบหมูที่ซื้อประจำ
เขาก็จะรู้ว่าเนื้อไก่กับเนื้อหมูเนี่ยมันต่างกัน
ทีนี้ครอบครัวนี้ถามว่าใครกินบ้าง
มีตัวนางสาวโดรยาก็คือผู้เป็นแม่
และมีลูกชายแล้วก็พ่อกินกันวันนั้นเนี่ย
ลูกชายสองคนไงรวมแล้วเป็นสี่คน
พอกินทุกคนก็เริ่มแบบมีอาการท้องเสีย
อาเจียนเริ่มไข้ขึ้นสูง
ก็ทำยังไงก็ต้องกระเตงกันไปที่โรงพยาบาลลาดกระบังค่ะ
แล้วลูกทั้งสองคนเนี่ยนะเพิ่งกลับมาพักฟื้นที่บ้านเมื่อวานนี้เอง
ถามว่าตอนนี้อาการของลูกเป็นยังไงบ้างคะ

ดีขึ้นหรือยังเขาบอกว่าอ๋อน้องก็ยังถ่ายบ้างเล็กน้อย
หมอบอกว่าเป็นอาการท้องเสียรุนแรง

เพราะว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียจำนวนมาก
ก็เลยทำให้ลำไส้อักเสบแล้วก็ถ่ายท้อง

ภูมิเพิ่มอะไรมันก็ยังต่ำอยู่เนี่ยนะ
ทีนี้แม่เลยบอกว่าไม่ได้แล้วตัดสินใจ
มาแจ้งความเอาไว้จะเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วมั่นใจว่าอาการที่สามีฉันตัวฉันและลูกฉันอีกสองคนท้องเสีย
มาจากขนมจีบของแม่ค้ามิ้นแน่นอนเลยครับ
อยากฝากอะไรถึงเขาถึงแม่ค้า
ก็อยากให้เขาแบบพูดความจริงอะค่ะไม่อยากให้เขาโกหกว่า
ไหนเขาเขารับมาจากไหนแล้วทำไมเขาต้องถึงเก็บไว้
แล้วก็เอามาเล่ขายแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าคนกินเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขา
คนกินเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณจะเก็บเอาไว้
หรือค้างคืนเอาไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เนี่ยเอาจริงนะเราอ่านข่าวมาเอง
เราก็อยากฟังจากปากของแม่ค้ามิ้นเหมือนกันนะ
ว่าเขาอยู่ไหนเขาออกมาบอกสิว่าความจริงมันคืออะไร
ทีนี้พอตำรวจสพบังเสาทงเนี่ยเขารับเรื่องแล้ว
ก็ต้องมีการออกหมายเรียกแม่ค้ามิ้นมาพบเพื่อสอบปากคำ
แต่ทีนี้ตำรวจยังไม่เจอตัวแล้วก็ติดต่อแม่ค้ามิ้นไม่ได้
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการออกหมายเรียกมาอีกรอบนึง
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มาตามหมายเรียกสองครั้ง
เดี๋ยวจะต้องขออนุมัติศาลจังหวัดสมุทรปราการออกหมายจับตามขั้นตอนครับ
แต่อย่างหนึ่งของครอบครัวนี้ที่เขาบอกว่าลูกเขากินไปแล้วท้องเสีย
คือเขาก็ให้ข้อมูลตรงกับบ้านของคนเสียชีวิต
เพราะเขาบอกว่าซื้อจากแม่ค้ามิ้นท์มาวันที่เจ็ดช่วงเที่ยง
เหมือนกันเลยบ้านนั้นก็บอกช่วงวันที่เจ็ดช่วงบ่ายเที่ยง
ทีนี้มันก็ยังขัดแย้งกันอยู่เพราะว่าบ้านที่เขาทำขนมจีบเลย
เขาบอกว่าแม่ค้ามิ้นท์มารับจากเขาสุดท้ายคือวันที่หก
แล้ววันที่เจ็ดวันที่แปดฉันป่วยฉันหยุด
ก็ต้องดูว่ามันค้างคืนหรือเปล่า
แต่ทีนี้ของครอบครัวนี้เขาเป็นคดีความขึ้นมา

แต่ว่าสำหรับของครอบครัวผู้เสียชีวิต

อันนั้นก็เลยยังไม่เป็นคดีที่ออกหมายเรียกหมายจับ
แต่ก็ต้องดูว่าตำรวจจะดำเนินการอย่างไร
แล้วก็เรื่องของผลการตรวจขนมจีบที่มันชัดเจน